ค่ำคืนวันนี้ค่ะก็มีแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะ
ติดตามความพร้อมระหว่างทีมยูเวนตุสกับเรอัลมาดริดค่ะ
รวมถึงนะคะคลิปเชียร์ที่แฟนๆของทีมคอนซาโดเรซัปโปโร
เขาทำขึ้นมาเพื่อเชียร์ให้กับเมซี่เจชนะทิพย์สงกระสินด้วยค่ะ
นี่เลยค่ะเพลงเพลงชัชชาซิงนะคะเพลงที่แฟนบอลคอนซาโดเรซัปโปโร
ทีมต้นสังกัดของเมซิเจชนาทิพย์สงกระสินทำขึ้นมาเพื่อเชียร์เมซี่เจค่ะ
ซึ่งก็ cover มาจากเพลงเรามาซิงของธงชัยแมคอินไตย์ศิลปินชื่อดังของไทยนะคะ
โดยในคลิปนี้นะคะก็รวบรวมความสามารถของกองกลางทีมชาติไทย
ในการลงสนามให้กับทีมคอนซาโดเลซัปโปโรตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทีมตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยค่ะ